แล้วทีนี้ไข้มันขึ้นสูง
พอไข้ขึ้นสูงมันก็ลามไปที่ตาค่ะ
มันไม่ได้ลงปอดไม่ได้ลงระบบช่วงล่างของหนูเลย
แต่ว่ามันจะอยู่แต่ช่วงข้างบนนี้
แปลกนะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
คือลงปอดเข้าใจได้เจอแบบนี้หลายต่อหลายเคสนะฮะ
แต่ว่าขึ้นลูกตาเนี่ยตาปูดตาบวมตาแดงตาอักเสบขนาดนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
นี่คือคุณบูมคุณบูมรู้ตัวเองว่าติดโควิดตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แต่ตอนแรกก็ไม่เป็นไรก็ติดโควิดฮะไป
ไปมาจากโควิดที่ว่าควรจะลงปอดไม่ลงปอดรักษาหายไม่หาย
มันขึ้นตาเฉยเลยฮะพอมันขึ้นตาตาเริ่มแดงก่ำนะฮะ
ร้อนแรงคือมีไข้ด้วยมีไข้สูงด้วยแล้วที่ตาเนี่ยเหมือนถ้าเอามือไปแตะนะ
รับรู้ถึงความร้อนได้เลยจากที่ดวงตาแต่หลังจากนั้นมาคุณหมอให้ยา
ให้ยาก็ทุเลาเบาบางลงนะฮะแล้วก็หายภายใน สองสาม วัน
หลังจากวันที่หนึ่งสิงหาคมมีคุณหมอแพทย์หญิงวรรณรัตน์สาธิตพิทกุล
อนุกรรมการวิชาการชมรมกระจกตาและการแก้ไขสายตาแห่งประเทศไทย
ท่านบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้บางรายเนี่ยนะหลังจากที่ติดโควิด
ไข้มันสูงพอไข้มันสูงมันแสดงอาการทางระบบทางเดินหายใจ
พุ่งมาที่ตาเลยเวลาเราเป็นไข้ธรรมดาเคยรู้สึกไหม
ตัวร้อนและตาร้อนตาร้อนเผาอาการเดียวกัน
แต่นี่คือเข้าใจว่าจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงรักษาเนื้อรักษาตัวสัก
ถึงสอง สัปดาห์อาการแบบนี้ก็จะหายไปในที่สุด
แต่ว่าเราอ่านข่าวมาแล้วไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน